โอ้วันนี้โน้ตอุดมแต้พาณิชย์ ขึ้นหน้าหนึ่งขึ้นหน้าหนึ่งนะครับขึ้นหน้าหนึ่งนะฮะ
หากใครได้ไปดูนะฮะทอล์กโชว์เดี่ยวโน้ตอุดมแต้พาณิชย์

แต่คราวนี้ก็ผ่านมากันยาตุลาพฤศจิกาสองเดือนแล้ว

แผ่นเพิ่งออกนะฮะแผ่นออกคืนรอยกระทงเนี่ย
แผ่นบันทึกการแสดงสดออกวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน

ประเด็นเรื่องของจังหวัดยาลา
โน้ตอุดมโดนบี้ขอโทษชาวยาลา
โชว์เดี่ยว สิบเอ็ด เอาเหตุไฟใต้มาล้อขายขำ
รองผู้ว่ายะลาบอกไม่ขำด้วยนะฮะ

ขอให้นักทอล์กโชว์ชื่อดังโน้ตอุดมแต้พาณิชย
ออกมาแก้ไขคำพูดเรื่องที่ว่ายาลาอันตราย
โดยขอให้บอกว่าเป็นเพียงการพูดโปรโมท
หวังให้คนตลกขบขันเท่านั้น
แล้วก็จี้ให้โน้ตออกมาขอโทษหน่อยนะครับ
ยืนยันว่ายาลาสถานการณ์สงบไม่ได้รุนแรงอย่างที่เข้าใจ
คนในพื้นที่ทั้งข้าราชการและประชาชน
ต่างสมัครสมานสามัคคี
ส่วนในภาพข่าวนะฮะพาดหัวบอกว่าปากพาไป
ภาพของโน้ตอุดมแต้พาณิชย์ในการแสดงทอล์กโชว์เดี่ยว
ซึ่งในเนื้อหาบางตอนได้กล่าวถึงการเดินทางไปเที่ยวจังหวัดยาลา
มุกตลกโดยระบุว่ายาลาเป็นพื้นที่อันตราย
ซึ่งนายราชิตสุดพุ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
ฝ่ายความมั่นคงขอให้นักทอล์กโชว์ชื่อดัง
ขอโทษชาวยะลาเอาตรวจสอบประเด็นนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่ากลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
เพราะว่านายราชิตสุดพุ่มรองผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
กล่าวถึงนักท็อกโชว์ชื่อดังของเมืองไทย
หลังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทอล์กโชว์เดี่ยว
ที่เล่าประสบการณ์ในการเที่ยวที่จังหวัดยาลา
ว่าพบเจออะไรบ้างท่ามกลางเสียงหัวเราะของผู้ชม

โอ้โหกระแสวิจารณ์ก็หนักพอสมควรนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณโน๊ตพูดบนเวที
เกี่ยวกับการประสบการณ์ในการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยาลานะครับ
โดยหลายข้อความนะฮะ
ก็ทั้งวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็อยากให้คุณโน๊ตออกมาขอโทษ
แล้วก็นายราชิตบอกว่าเข้าใจว่าโน้ตอุดมมีอาชีพเป็นนักพูด
เพราะฉะนั้นจะออกมาพูดมุ่งหวัง
เพื่อให้คนมีความตลกขบขันไม่เป็นไร
แต่ลืมมองในด้านที่จะส่งผลกระทบตามมา
จึงคิดว่าควรต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้
พร้อมบอกว่าตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะครับจนถึงปัจจุบัน

จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะจังหวัดยาลา
ในเรื่องของความปลอดภัยนั้นถือว่าลดลงไปมากนะครับ
ถือว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ

และมีการทำกิจกรรมต่างร่วมกับส่วนราชการ
กองกำลังภาคประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เป็นสิ่งสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่โน้ตพูดไม่เป็นความจริง
เรียกร้องให้ออกมาพูดถึงข้อเท็จจริงต่าง
พร้อมให้ขอโทษชาวจังหวัดยาลาบอกว่า
ถ้าขอโทษเราก็จะเข้าใจนะครับ
ฟังเสียงของรองผู้ว่ากันหน่อยฮะ
ถ้ามีวัตถุประสงค์เพื่อ เพื่อขายของให้ได้อะไรต่างๆเนี่ย

นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ทางโน้ตเองก็คงต้องต้องมาพูดมาแก้
ว่าจริงๆแล้วที่พูดไปวัตถุประสงค์ก็เพื่อเป็นการโปรโมท
แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยยะลามันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
ผมคิดว่าพี่น้องจังหวัดชาวยะลาก็คงเข้าใจครับ
ผมเข้าใจในวัตถุประสงค์ที่เขาที่เขาพูด
ก็ก็ไม่เป็นไรครับถ้าถ้าเขาได้กระทำไปแล้ว
แต่เขาก็มาขอโทษแล้วก็มาพูดข้อเท็จจริง
พี่น้องให้คนทั้งประเทศรับทราบนะครับ
อย่างน้อยสุดเนี่ยสร้างขวัญกำลังใจให้กับคนยะลา
บอกให้อยากให้สร้างขวัญกำลังใจกับคนยาลา

จะได้ไม่เป็นบานบรรทอนจิตใจในการทำงาน
อย่างน้อยที่สุดอยากให้เห็นว่ายาลามีชาวต่างประเทศ

ไม่ว่าจะเป็นที่เบตงหรือว่าอำเภอธานโต
ที่นั่นผมเคยไปสงบนะสงบนะครับ
ก่อนหน้านี้นายดายุดีนอุสมาน
นักวิชาการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ได้กล่าวในเรื่องนี้บอกว่าการแสดงทอล์กโชว์ของโน้ส
เป็นการพูดเกินความจริงมากเกินไป
ส่งผลกระทบทั้งต่อความรู้สึกของคนในพื้นที่

อีกทั้งโน้ตมีอิทธิพลต่อเยาวชนอย่างมาก
อาจทำให้คล้อยตามได้ง่ายนะครับ
ด้านของนายคลองธรรมแซ่เจนปราชชาวบ้านยาลา
มองว่าสิ่งที่โน้ตอุดมพูด
สร้างความเสียหายต่อการท่องเที่ยวเศรษฐกิจ
รวมทั้งกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่
จึงอยากจะให้โน้ตออกมาขอโทษชาวยาลาสักคำ
คนยาลาใจกว้างพอที่จะให้อภัย

นักวิชาการทั้งรองผู้ว่าพูดแบบนี้
บอกว่าขอโทษชาวยาลาเข้าใจนะครับ
แล้วก็ช่วยสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวยาลาด้วยนะครับ
ล่าสุดนายอุดรน้อยทัพทิมรองผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา

ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านทางแฟนเพจ
โปรดใช้วิธีปั่นจักรยานในการรับชม

ชื่อนี้ได้มาจากความที่ตัวเองจมูกโต

โดยรองผู้ว่าบอกว่าการพูดของโน้ต
ทำให้ภาพลักษณ์ของยาลาเสียหายอย่างมาก
สิ่งที่โน้ตพูดสะอาด

เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบมากกว่านี้
ส่วนที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองหมดแล้วนะฮะ
แต่สิ่งที่โน้ตพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริง

ในฐานะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยาลา
รับผิดชอบด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจ

อยากให้ศิลปินท่านอื่นแสดงสื่อให้จังหวัดยาลา
ในเชิงบวกบ้างเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ
ก็ทั้งรองผู้ว่าด้านความมั่นคง
กับรองผู้ว่าด้านการท่องเที่ยวเศรษฐกิจพูดเห็นตรงกัน
บอกว่าสิ่งที่โน้ตพูดสร้างความเสียหายอย่างมากนะครับ
อยากให้ออกมาขอโทษนะครับ

ก็เขามุ่งหวังเพื่อให้คนมีความตลกขบขัน

ดังนั้นคิดว่าสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังยิ่งขึ้น
ในการจัดกิจกรรมอะไรก็แล้ว

โดยเฉพาะจังหวัดยาลาในเรื่องของความปลอดภัยนั้น
มีความสงบสุขเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อันนี้ส่วนตัวดิฉันเคยลงไปทำงาน
หวาดกลัวอาจจะรู้สึกตกใจบ้างเวลาต้องลงไป
แต่ลงไปจริงแล้วบ้านเมืองเขาก็ปกตินะคะ
คนออกมาซื้อของจับจ่ายปกติจริง
มีเพื่อนนักดนตรีหลายคนเหมือนกันที่ลงไปแสดงคอนเสิร์ต
เล่นดนตรีที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลย
เขาบอกว่าสนุกมาก
คือตอนแรกทุกคนก็หวั่นว่าเอ๊ะไฟจะเกิดอะไรหรือเปล่า
แต่ปรากฏว่าไปแล้วหลายคนติดใจอยากไปอีก
บอกว่าสนุกมากโอ้โหทุกคนแบบดูมีความสุขมา

เขาบอกเลยว่าโอ้โหนี่ถ้ารู้ว่าลงไปแล้วคนจะมีความสุขขนาดนี้เนี่ย

เพราะว่าทุกอย่างปกติเหมือนบ้านเราเหมือนกรุงเทพเหมือนหลายจังหวัดนี่
ไปยาลาในเมืองไปนั่งทานข้าว
กลางค่ำกลางคืนก็ยังทานได้อยู่นะครับ

แต่ว่าอาจจะเห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงดูแลด้วยการจัดกำลังเยอะหน่อย
ก็เป็นการดูแลความปลอดภัยตามปกติ
แต่เรื่องนี้เหรียญมีสองด้านเสมอ
จริงวันนี้นี่พาดหัวข่าวอาจจะใช้คำแรงนิดนึงว่าปากพาไป
เพราะว่าคุณโน๊ตเป็นตลกที่เรียกว่าเป็นนักทอล์กโชว์ชื่อดังนะฮะ
แต่ว่าอันนี้จากทัศนะเหมือนกันโดยส่วนตัวก่อนนะฮะ

ผมได้เข้าไปนั่งอยู่ในโชว์นี้ในรอบที่
สอง แล้วก็ได้ฟังมุกนี้เต็มๆทั้งหมด
คือตลกของคุณอุดมแต้พานิชเนี่ยไม่ใช่ปากพาไปแน่นอน
เพราะว่าพี่โน๊ตเนี่ยเป็นศิลปินที่จะซักซ้อมมุก
มีการจัดเตรียมแล้วก็ใช้คำว่าเป็นมุกคิดอะ
ไม่ได้เป็นมุกแบบว่าอยู่แล้วพูดสนุกตลกง่ายนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ถ้าเล่าจากในในสิ่งที่ได้ยินก็คือ
เขาเล่าว่าน้องพาไปทอล์กโชว์เนี่ยเขาไปรับ
รับเสร็จปุ๊บมีจักรยานคันหนึ่งขับตาม
แล้วเห็นมาตามมาตลอดเลยแล้วรู้สึกตกใจกลัว
สุดท้ายมาขอลายเซ็นจะมาขอถ่ายรูปด้วย

ก็ได้โพสต์บทความเรื่องเหรียญมีสองด้านเสมอ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์หนึ่งที่เราไม่เคยล่วงรู้เลย
คือคุณอุดมแต้พานิชเนี่ยลงไปจังหวัดยะลาเนี่ยสองปีแล้ว

คือเขาไปดูแลกลุ่มลูกเหรียง
ลูกเหรียงคือกลุ่มเด็กที่เรียกว่ากำพร้า
จากการที่พ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบ

กลุ่มนี้เนี่ยได้รับการดูแลจากคุณอุดมแต้พานิชหลายเรื่อง

พา ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นมากมายนี่ฮะมีภาพมายืนยัน ค่ะ

กลุ่มลูกเหลียงใน เขามาโพสต์ในพันทิป ดอทคอม นะครับนี่นะฮะ
ก็คือเห็นภาพสดๆเลยนะเสื้อฟ้านี่คุณอุดมแต้พานิชนะฮะ

แล้วไม่ขอการอารักขาด้วยไปแบบสนุกสนุกส่วนตัว นะฮะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่เคยพูดเรื่องนี้เป็นข่าว

ที่ปัจจุบันเนี่ยคุณอุดมเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าต่อ
แล้วก็ทำให้กลุ่มนักธุรกิจกลุ่มคนมีเงินต่างๆเนี่ย
เริ่มที่จะหันมาบริจาคแล้วก็ช่วยเหลือให้ทุน

ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงได้
หรือว่ามีทุนการศึกษาที่ส่งเขาเรียนต่อนะครับ

เพราะว่าคุณโนอุดมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ยะลาเสื่อมเสียหรอก
แต่ว่าเอาเป็นว่าตลกแบบมุกคิด

คือความจริงบางอย่างเวลาเล่าแล้วมันอาจจะไม่สนุกใช่ไหม

ซึ่งนี้ต้องยืนยันว่าไม่ใช่ปากพาไปอย่างแน่นอนนะครับ นะครับ

ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็มีสองด้านเหมือนกัน